บอกเป็นทศกัณฐ์แล้วกันเพราะว่าเราเองก็รักแม่กันแบบยาวอยู่แล้ว

ยิ่งเดือนนี้นะมีแต่เรื่องดี
ผมอยากจะให้ดูเรื่องราวภารกิจดีของคุณตำรวจ
จะเล่าให้ฟังนะครับเป็นภารกิจเพื่อประชาชนจริง
ของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ
ซึ่งภารกิจของพวกเขามีอะไรบ้างนั้นไปดูกันหน่อยครับ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวดีมาฝากค่ะ
เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้เห็นเรื่องราวจากการแชร์
และเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตกันมามากแล้ว
เกี่ยวกับตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ
ซึ่งทำหน้าที่ช่วยเหลืออำนวยความสะดวก

พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือประชาชนในกรณีพิเศษ
เช่น ทำคลอดบนท้องถนน และซ่อมรถเสียฟรี
และเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจถึงที่มาโครงการนี้
เราจึงขออาสาพาทุกคนไปทำความรู้จักและเข้าใจ
ในโครงการแห่งความภาคภูมิใจนี้
สำหรับภารกิจของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินะครับ
เราก็มีหมอคน หมอรถ และก็หมอถนน
ในส่วนของหมอคนนั้นก็คือการนำคนเจ็บคนป่วย
หญิงใกล้คลอดไปโรงพยาบาล
และก็การนำอวัยวะอย่างเช่นหัวใจ
ในส่วนของหมอรถก็คือมีตำรวจช่าง
ถอยออกไปซ่อมรถที่จอดเสียในทาง
เพื่อให้การจราจรเคลื่อนตัวไปได้อย่างดี
และก็ในส่วนของหมอถนนก็คือ
จัดสายตรวจจราจรออกไปจัดการจราจร
โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

นี่คือภารกิจของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ
สำหรับโครงการนี้เริ่มดำเนินการมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมา
โดยมีวัตถุประสงค์หลัก ห้า ประการคือ
หนึ่ง แสวงหาแนวทางให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
เคารพกฎจราจรและมีมารยาท
สอง ใช้รถจักรยานยนต์เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
แก้ปัญหาจุดที่รถติดเสมือนรถนำขบวน
โดยรถจักรยานยนต์จะเข้าไปแก้ไขปัญหา
ทำให้ขบวนรถเคลื่อนที่ไปได้
ใช้รถจักรยานยนต์ดูแลการจราจรบนถนน
ให้รถเคลื่อนตัวไปได้เรื่อยตามความเหมาะสม

ให้รถจักรยานยนต์เข้าไปแก้ไข
เคลื่อนตัวได้เรื่อยเสมือนเทน้ำออกจากขวด
ห้า ให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน
ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาการจราจร
จากเรื่องการจราจรบนท้องถนนแล้ว
พี่ตำรวจยังต้องแปลงร่างเป็นหมอทำคลอดอีกด้วย
ความรู้สึกในการทำภารกิจนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ในตำรวจจราจร
โครงการพระราชดำรินี่ ยี่สิบสอง ปีนะครับ

ที่ได้ปฏิบัติการอยู่ในหน่วยงานนี้นะครับ
ได้ช่วยเหลือประชาชนที่เขามีความทุกข์ร้อนนะครับ
ได้อำนวยความสะดวกให้เขาถึงโรงพยาบาล

กรณีที่ว่าเขาไปโรงพยาบาลไม่ทันนะครับ
อีกหนึ่งภารกิจที่พี่ๆตำรวจเขาเต็มใจบริการประชาชน
ก็คือการซ่อมรถค่ะ
โครงการนี้มีทีมตำรวจช่าง
ในการลงพื้นที่กระจายตามจุดต่าง
เพื่อช่วยซ่อมรถให้ประชาชนที่รถเสียบนท้องถนน
ในเขตกรุงเทพมหานครชั้นในนั่นเองค่ะ
ผมเป็นชุดช่างหน้าที่ของช่างก็คือช่วยเหลือรถเสียหรือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนบนท้องถนนนะครับ
ในวันหนึ่งภารกิจของเราจะขึ้นอยู่กับการจราจรบนท้องถนนนะครับ
ถ้าเกิดวันไหนฝนตกรถติด รถเสียก็จะเยอะรถเมล์เบรกล็อกก็จะเยอะ
ภารกิจเราก็ประมาณวันหนึ่ง สิบถึงสิบห้า นะครับ ถ้าเกิดวันเยอะๆนะครับ สิบถึงสิบห้า เคสแล้วครับ
เรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจโครงการนี้นอกจากจะเป็นที่พึ่งของประชาชนในช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้ว
ยังสร้างความอบอุ่นหัวใจให้กับประชาชนอีกด้วย
หลายๆท่านก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโครงการนี้มาอย่างยาวนาน มีความประทับใจอะไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ทำอยู่นี้
ผมอยู่ในโครงการมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ประทับใจนะครับ เราได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
เราก็ช่วยเหลือให้เขา พ้นวิกฤตให้เขาได้รับความ ปลอดภัยได้ผ่อนคลายได้บรรเทาทุกข์ ให้กับตัวเขาเองแล้วก็ ญาติของเขานะครับ
ความประทับใจก็คือได้ช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อนความลำบากบนท้องถนน
บางคนไม่มีความรู้ด้านเครื่องยนต์แบบนี้ครับเราพอมีความรู้ก็ช่วยเหลือเขาได้
แล้วก็บางคนมาจากต่างจังหวัดมารถเสียในกรุงเทพนะครับแล้วก็มาเจอพวกเราก็บางทีเขาก็ไม่รู้ว่ามีจราจรโครงการพระราชดำริอยู่
มาเจอก็ถือว่าโชคดีมากครับแล้วก็ช่วยเขาได้เขาจะมีความสุขมากครับ
ถ้าเห็นตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริกำลังนำรถแท็กซี่ รถพยาบาลก็ขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
ช่วยหลบทางให้หน่อยเพราะณเวลานั้นณนาทีนั้นถือว่าเป็นนาทีฉุกเฉิน
คนเจ็บคนป่วยต้องการไปโรงพยาบาล เพื่อถึงมือหมอโดยเร็วที่สุดครับ เห็นแล้วน่าชื่นชมนะ ปฏิบัติ
ขอบคุณครับ